มีเรื่องมาแจ้งชาวนานะครับชาวนาที่เข้าร่วมโครงการชะลอการขายข้าวสามารถสบายใจได้นะครับ
ล่าสุดครับทางด้านของธกสบอกว่าจะจ่ายเงินภายในสามวันหลังจากเอาข้าวเข้าร่วมโครงการแล้วครับ
นายลักษณ์วัจนานวัฒน์ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.
กล่าวนะครับว่าในการประชุมของคณะกรรมการทกศได้เห็นชอบให้ทกศดำเนินการให้ความช่วยเหลือชาวนา
ตามโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบ วงเงินรวม สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบ ล้านบาท
และโครงการให้ความช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวและปรับปรุงคุณภาพข้าวให้แก่ชาวนาผู้ปลูกข้าวหอมมะลิปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบ วงเงินรวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท
มติของคณะรัฐมนตรีรวมเป็นเงินทั้งสิ้น สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทครับ
กำหนดคุณภาพข้าวมีน้ำหนัก สามสิบหก กรัมขึ้นไป ระยะเวลาการคืนเงินไม่เกิน ห้า เดือน ไม่มีดอกเบี้ย
ค่าเก็บเกี่ยวและปรับปรุงคุณภาพข้าวอีกตันละ สองพัน บาทไม่เกิน สิบห้า ไร่
ดังนั้นชาวนาจะได้รับเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตันข้าวเปลือกครับ
เมื่อไปรวมกันกับเงินสนับสนุนต้นทุนการผลิตไร่ละ หนึ่งพัน บาท
คำนวณเป็นผลผลิตสูงสุดต่อตันจะได้เงินช่วยเหลือ สองพันห้าร้อย บาท
รวมชาวนาจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน
ทางนี้ชาวนาคาดว่าเกษตรกรจะเริ่มเก็บเกี่ยว
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปนะครับ
ดังนั้นช่วงนี้เกษตรกรควรจะเอาข้าวออกไปตากแดดเพื่อลดความชื้น
จากนั้นทกศก็จะเข้าไปตรวจสอบคุณภาพข้าว
หากเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดก็พร้อมจ่ายเงินให้กับเกษตรกรภายใน สาม วัน
ส่วนกรณีที่เมื่อครบเวลาห้าเดือน
หากเกษตรกรไม่มาถ่ายถอนข้าวเปลือกทกศเอง
ก็จะร่วมกันกับกรมส่งเสริมสหกรกระทรวงเกษตรและสหกร
นำข้าวในโครงการมาทำการสีแปรเป็นข้าวสารบรรจุถุง
ก็จะขายผ่านทางระบบของสากรทกศ.
จากนี้ก็จะเพิ่มช่องทางการขายโดยกระจายข้าวออกไปตามจังหวัดต่างครับ
รวมทั้งจำหน่ายในตลาดของโมเดิร์นเทรด
พร้อมกันนี้ก็จะรณรงค์ให้คนไทยกินข้าวไทยแล้วก็ส่งออกข้าวไทยให้มากขึ้น
เพื่อรักษาสถิตภาพของราคาข้าวให้ดีขึ้นครับ
สำหรับมาตรการช่วยเหลือกเกษตรกรผ่านระบบของทกศประกอบไปด้วย
มาตรการช่วยเหลือลดต้นทุนการผลิต หนึ่งพัน บาทต่อไร่ได้ประโยชน์ สามล้านเจ็ดแสนราย มาตร
ประกันภัยเข้านาปีนะครับได้ประโยชน์ สามสิบ ล้านไร่

และมาตรการสินเชื่อชะลอการขายข้าวนาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทับ สองพันห้า
วงเงิน สองจุดสามเจ็ด หมื่นล้านบาท